เอาละเน็ตไอดอลชื่อดังจริงพิมถา

กันหรือเปล่า เขาเป็นไหม เขาไม่ได้เป็นเหรอเอาเป็นเพื่อนก็ว่าได้วะนะฮะคือแน่สุด เน็ตไอดอลพิมถาธานิดาเนี่ยออกมาแจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็เข้ารักษาตัวอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
เปิดเผยไทม์ไลน์อย่างละเอียดแต่ดูเหมือนงานนี้มันก็
เป็นพื้นที่เสี่ยงเป็นพื้นที่เสี่ยง

แถมยังตลอดเที่ยวตลอดกินในหลายสถานที่ทั้งร้านอาหารคาเฟ่ในจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดลำพูนส่งผลให้เกิดแฮชแท็กเกิดอุ้ยฉันกลัวกลัวแฮชแท็กเนี่ย
แฮชแท็กพิมถาเนี่ย กลัวจังเลยอ่านแฮชแท็กแฮชแท็กกูกลัวกลัวหนุ่ม
นอนไม่หลับจริงนะวันนั้นอะ แฮชแท็กพิมถาเนี่ยทะยานพุ่งติด
เทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยนะฮะทั้งเนี้ยชาวเน็ตก็เออตาดีพบเห็นพิมถากับ
ทิติเนี่ยที่ร้านอาหารในร้านจังหวัดเชียงใหม่เนาะ จึงจี้ให้แบงค์เนี่ย
ออกมาชี้แจงพร้อมกักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
ล่าสุดฮะแบงค์ได้ออกมาชี้แจงระบุว่าผมได้เดินทาง
จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเพื่อไปคุยเรื่องธุรกิจ
ผมขอให้พิมพาเนี่ยไปพบกับคนที่ชำนาญในธุรกิจที่สนใจ
หลังจากทราบว่าพิมเนี่ยมีผลโควิดเป็นบวก
ผมได้ทำการกักตัวเองทันทีและเข้าตรวจหาเชื้อ
ตอนนี้อยู่ในการขั้นตอนการตรวจครับ
ถ้าผลออกมาจะรีบแจ้งให้ทราบทันทีต้องขอโทษทุกท่าน

หลังจากตัวผมเดินทางไปจากพื้นที่สีแดงโดย
ระมัดระวังไม่เพียงพอทำให้หลายคนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก
ผมต้องขอโทษจากใจจริงนะครับ

มาหุ่นยนต์ตรวจภูมิเธอได้หมดเลยเธอเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาละ โรงพยาบาลจริง เอาจากเอาจาก มีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
มีหุ่นยนต์ตรวจภูมิเธอรู้หมดแล้วว่าภูมิเธอเท่าไหร่เธอเป็น เอ ไอ เธอ หุ่นยนต์ ได้ เดี๋ยว หุ่นยนต์หรือหมา แล้วมันเชื่อได้เหรอคุณแม่ ยังไงอะ

หุ่นยนต์เพื่อนฉันเอาเข้ามาแล้วเธอ

มันก็คงไม่เอาหุ่นยนต์เป็นผัวหรอกเธออ่านข่าว

ฉันก็ยังไม่ได้ตรวจแต่รู้เดี๋ยวหุ่นยนต์มันจะมาตรวจ
เข็มไปตรวจเลือดหรือมันอะไรหรือมันดมเอาหรือมัน
ก็ยังไม่มามันยังไม่มาถึงไงมันกำลังจะมาจากเมืองนอกไง
โอ้โหพูดซะเหมือนกับว่ารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว